รายการเกมต่อชีวิตครับคุณผู้ชมครับและวินาทีต่อไปนี้นะครับ
เป็นวินาทีที่ครอบครัวของน้องเบ้นจากจังหวัดพิจิตรนะครับ
จะต้องร่วมแรงร่วมใจกันพิชิตโจทย์คำถามสี่ข้อ
จะสามารถได้รถซาเล้งกลับไปหรือไม่นะครับ

ถ้าตอบถูกหนึ่งข้อรับ ห้าพัน บาท
ตอบถูกสองข้อรับหนึ่งหมื่นบาท
ตอบถูกสามข้อรับหนึ่งแสนบาท
ถ้าโชคดีตอบถูกทั้งหมดสี่ข้อ
รับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท
เย้
ตื่นเต้นไหมเนี่ยตา สบายๆนะครับต้องมีสมาธิดี ตื่นเต้นครับ

ถ้าพร้อมแล้วเชิญน้องเบ้นมาต่อชีวิตเป็นคนแรกครับ

เราปรับปรุงเพื่อให้เข้าใกล้กับความสามารถของทุกครอบครัวที่มานะครับ
ว่าครอบครัวนี้มีความสามารถเกี่ยวกับด้านนั้นด้านนี้

ให้ถูกคนก่อนเพราะหนูเป็นคนเลือกคนแรกนะครับ
เลือกเรื่องที่เบ้นจะตอบก่อน
แล้วก็เก็บเรื่องที่เหลือเอาไว้ให้กับสมาชิกในครอบครัวนะครับ
ถ้าพร้อมแล้วมาดูโจทย์คำถามทั้งหมดห้าเรื่องพร้อมกันเลยครับ
เรื่องที่หนึ่ง บึงสีไฟ
เรื่องที่สองเก็บขยะ
เรื่องที่สามวัดท่าหลวง
เรื่องที่สี่บ้านของเรา
เรื่องที่ห้าพุ่มพวงดวงจันทร์

เรื่องวัดท่าหลวงครับ
ทำไมเลือกเรื่องวัดท่าหลวงคะ

เวลาไปทำบุญบ้านเราไกลจากวัดท่าหลวงไหม

ไปบ่อยแค่ไหนวัดท่าหลวง

วันสำคัญก็จะไป
อย่างเช่นวันเข้าพรรษาออกพรรษาอะไรอย่างนี้เหรอลูกเหรอ

เวลาไปวัดก็คือทำกิจกรรมนั่นก็คือเวียนเทียน

เวลาพาลูกไปได้พาลูกไปเที่ยวแบบดูเขาปลาโป่งอะไรอย่างนี้บ้างไหมมีโอกาสไหม
ไม่มีค่ะเพราะว่าน้องจะร้องกลับบ้านอย่างเดียวเพราะน้องไม่ชอบผู้คนเยอะ

ก็ทำบุญเสร็จก็ต้องรีบกลับบ้านกัน
วัดท่าหลวงที่ไปหนูคุ้นใช่ไหม

แล้วในวัดเนี่ยเห็นเขาบอกว่าจะมียักษ์อยู่เคยสังเกตเห็นไหม

เขาไว้ส่องไฟในโบสถ์
ส่องไฟเพราะว่าจริงแล้วเนี่ยที่ใช่ไหม

บนรูปตัวยักษ์ก็จะมีถือ
หลอดไฟยาวแบบส่องตามโบสถ์

นึกให้ดีนะเบ้นรวบรวมสมาธินะครับ
เพราะว่าคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
ยักษ์ตนนี้มีชื่อว่าอะไร
ตัวเลือกที่หนึ่งอินทรชิตตัวเลือกที่สองสุริยภพตัวเลือกที่สามพญายักษ์ตัวเลือกที่สี่พญากุมภกัน ยักษ์ตัวนี้อยู่ด้านซ้าย
เลยไม่ได้สังเกตว่ายักษ์ตัวนี้ชื่อว่าอะไร

ถ้าพร้อมแล้วน้องเบ้นเลือกตอบตัวเลือกไหนครับ

ตัวเลือกที่สี่พญากุมพกันครับ
น้องเบ้น ยังไม่หมดหน้าที่จะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

แม่เรนูแล้วจะเลือกเรื่องไหนให้คุณแม่เรนูขึ้นมาตอบครับ
เหลือด้วยกันอีกสี่เรื่องนั่นก็คือเรื่อง
บึงสีไฟ เก็บขยะ บ้านของเราพุ่มพวงดวงจันทร์
บ้านของเราค่ะ
เลือกเรื่องบ้านของเราให้กับแม่เรนู

ขอเชิญแม่เรนูมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
จ๋าบ้านหลังนี้อยู่มากี่ปีแล้ว

ใครเป็นคนที่อยู่บ้านหลังนี้มากที่สุดครับ

จำได้หมดไหมทุก มุมทุกหลืบของบ้านเราพอจะนึกออกไหม
ทีวีอยู่ตรงไหน
บานประตูนี้มีผ้าม่านอะไรยังไงนึกออกไหม

แต่ทีวีอยู่กลางบ้านนี้เอาวางไว้กับพื้นเลยเหรอแม่
ไม่ใช่วางพื้น ตั้งโต๊ะ
วางตั้งไว้ที่โต๊ะใช่ไหมฮะ
ก็ที่ตู้วางทีวีเขาเรียกตู้วางทีวีใช่ไหมครับแม่
เห็นทีวีอยู่เครื่องหนึ่งแล้วก็วางอยู่บนตู้
ตู้นั้นแม่ได้มานานแค่ไหนแล้ว
เท่าที่เข้าบ้านอยู่สิบปี
มีภาพให้ดูด้านหน้านี่ใช่ตู้นี้ไหม

ตู้หลังนี้นะฮะจริงแล้วเนี่ยที่ตู้เนี่ยนะครับก็จะมีบานพับ สองด้านใช่ไหมฮะ
แล้วก็จะมีลิ้นชักด้วยใช่ไหมแม่จ๋าที่วางอยู่แล้วก็จะมีทีวีวางข้างบน
ตอนนี้ในลิ้นชักเนี่ยนะครับลิ้นชักเนี่ย แม่ลองนึกถึงหน้าลิ้นชักไว้ให้ดีนะ
มีสติ๊กเกอร์ด้วยอะ ตรงร่องร่องที่ลิ้นชักเห็นไหมฮะตรงร่องตรงกลางอะ จ้ะ

ไม่ใช่ หลานเหรอหลานหลานคนไหนคะ

แล้วแล้วเป็นน้องบีมเป็นคนปิดซะด้วยนะฮะ
แม่ต้องนึกให้ดีนะครับสมาธิดีนะเพราะ คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
สติ๊กเกอร์การ์ตูนตัวใด ไม่ได้ติดไว้ที่ลิ้นชักตู้วางโทรทัศน์ในบ้าน
ตัวเลือกที่หนึ่งลิงสีน้ำตาล
ตัวเลือกที่สองกิ้งก่าป่าสีเขียว
ตัวเลือกที่สามลูกเจี๊ยบสีส้ม
ตัวเลือกที่สี่ปลาสีฟ้า
ติ๊กเกอร์หน้าทีวีเห็นทุกวันแปะมาห้าหกปีแล้ว

ถ้าพร้อมแล้วแม่เลือกตอบตัวเลือกไหนครับ

ตัวเลือกที่สามลูกเจี๊ยบสีส้มครับ
ผมขอให้โชคดีนะแม่นะ
ขอให้เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับ

แม่เรนูจะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

แล้วจะเลือกเรื่องไหนให้น้องบีมขึ้นมาตอบครับ

และเรื่องพุ่มพวงดวงจันทร์
เอาเรื่องบึงสีไฟนะ

ขอเชิญน้องบีมมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

รู้จักไหมเนี่ยบึงสีไฟอะ

ก็คือสถานที่ท่องเที่ยวที่ดังของจังหวัดพิจิตรนี่เอง

ริมบึงสีไฟเนี่ยเป็นสวนที่พักผ่อน

แล้วก็จะมีสะพานทอดลงลงน้ำสู่สาลาใหญ่
และที่เด่นเป็นสง่าเลยนะฮะ

รูปปั้นพญาชาลวัน

เขาบอกว่ากลับหัวกลับหางได้ยากมากเลย

พญาชาลวันคือพญาจราเข้ที่ใหญ่ที่สุดในโลก

หนูเคยเข้าไปในปากจราเข้ตัวนี้ไหม?

นึกถึงพญาชะละวันเอาไว้นะ
เพราะว่าคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
รูปปั้นชะละวันตัวนี้

ตัวเลือกที่หนึ่ง สามสิบหกเมตร
ตัวเลือกที่สอง สามสิบแปดเมตร
ตัวเลือกที่สามสี่สิบเมตร
และตัวเลือกที่สี่ สี่สิบสองเมตร
เคยเห็นรูปปั้นจราเข้นี้ใหญ่มากเลยครับ

ตัวเลือกที่สามสี่สิบเมตรครับ
ขอให้เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับ
เอาล่ะสามข้อผ่านไป
ยังไม่หมดหน้าที่จะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไป

แล้วจะเลือกเรื่องไหนให้ปู่ชัยขึ้นมาตอบลูก

คงตรงกับใจปู่ที่ตั้งใจไว้แน่เลยนะครับ
ขอเชิญปู่ชัยมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
คุณตาทำอาชีพนี้มากี่ปีแล้วครับ

บรรดาของเก่าทั้งหมดที่ที่เก็บได้นะฮะอะไรขายดีที่สุด ก็ ที่ขายดีก็เป็นพลาสติกขวดอะไรอย่างนี้ครับ
ขวดพลาสติก ก็จะได้ราคาหน่อยเหรอฮะแล้วเก็บได้เยอะไหมล่ะครับ ครับ ครับผม ก็แล้วแต่จังหวะวันวันเขาถ้ามีจังไหนดวงดีมันก็ได้เยอะๆหน่อยวันไหนไม่มีก็ต้องเลาะไปเรื่อยๆครับ ผมเห็นบางคนที่มาในรายการเรานะครับ

แถวบ้านไม่ได้ด้วยต้องเลาะไปไกลเหมือนกัน ตาก็เป็นเหรอฮะ ก็คือแถวบ้านมันไม่มีอะไรให้เก็บ ครับไกลครับ ครับ ครับก็
เลาะไปเรื่อยครับ ตาแล้วตามีแหล่งที่จะเก็บไหมครับ?
ก็มีตามชานเมืองที่เขาทิ้งขยะ

เก็บได้มากที่สุดเยอะแค่ไหนตา
ก็ถ้ามารวมมันก็ประมาณ
วันต่อวันก็ประมาณสิบกว่าโลยี่สิบโลได้เงินได้ครับ

นอกจากขวดแล้วเนี่ยที่บอกว่าได้ราคาดีเลย

เก็บครับเก็บทุกอย่างที่มันมีที่ให้เราเก็บได้ครับ
เอาล่ะก็เกี่ยวกับเรื่องเก็บขยะนี่แหละนะครับ

ขอเชิญอุปกรณ์สำหรับโจทย์ข้อนี้ครับ
นี่คือกล่องนะครับ
เป็นกล่องเปล่าทั้งหมดจำนวนสามสิบใบด้วยกันนะฮะ
แล้วเราจะมีเชือกฟางไว้ให้สามเส้นด้วยกันนะฮะ
แล้วก็มีระคังไว้ให้หนึ่งใบ
ตอนนี้วิธีการคุณตาจะต้องพับกล่องเนี่ยให้แบนทั้งหมด

แต่ละมัดเนี่ยนะฮะมีจำนวนทั้งหมดก็คือสิบใบต่อหนึ่งมัด

แต่ตอนนี้อยากได้ผู้ช่วยไหม

เชิญน้องเบ้นมาเป็นผู้ช่วยครับ
เคยช่วยพ่อมัดกล่องอะไรพวกนี้ไหม?

แกะกล่องแล้วก็มัด

แต่นี่พอเสร็จแล้วเนี่ยจะต้องวิ่งไปตีละครั้งให้ดัง
เพื่อเป็นการหยุดเวลานะครับ
ถ้าพร้อมแล้วฟังโจทย์กติกาสำหรับเรื่องนี้ให้ดีนะครับ
ให้พับกล่องให้แบนแล้วมัด
มัดละสิบกล่องสามมัด
รวมทั้งหมดสามสิบกล่อง
ภายในเวลา สามนาที

เบนมาเรียงมัดก่อนไหม มัดก่อนเร็วลูก เบนเรียงเบน เบนเรียงเบนเรียงก่อน เบนเรียงก่อน สาม สี่ ห้า หกเจ็ด แปด เก้า สิบลูกเชือก

ขยะทุกวันแหละ แค่ปั๊บกล่องเนี่ยสบายมาก ทั้งนี้และทั้งนั้นนะครับผมภาวนาว่าขอให้อยู่ใน
สามนาทีที่เรากำหนดเอาไว้จะผ่านหรือไม่ผ่านตอนนี้
เวลาให้พ่อและน้องเบ้นได้พักสักครู่นะครับคุณผู้ชมมาเอาใจช่วยครอบครัวของน้องเบ้นนะครับว่าจะสามารถพิชิตเงินล้านได้หรือไม่ในช่วงหน้ากับเกมต่อชีวิตครับ ยักษ์ตนนี้มีชื่อว่าอะไร